สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้านี้นะครับเรามาติดตามความเคลื่อนไหวหลังเกมนะครับของการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับซึ่งเป็นเกมคู่ใหญ่ระหว่างบุรีรัมย์นะครับเจอกับทางชลบุรีนะครับซึ่งเกมคู่นี้เนี่ยนะครับจบลงด้วยการเสมอกัน สองสอง แต่ว่ามีจังหวะช็อตปัญหานะครับซึ่งทางผู้ตัดสินในเกมนี้อย่างภูมิรินทร์คำรื่นเนี่ยก็ได้ออกพูดถึงเรื่องนี้ครับ เป็นการพูดถึงจังหวะปัญหา
ตัดสินผิดพลาดนะครับ นาทีที่ สิบหก จังหวะที่ปรินำปงซ่านะครับเบียดชนะกรวิทย์นามวิเศษเข้าไปแล้วก็ได้หลุดไปยิงครับผ่านมือศิวรักษ์แต่ว่าถูกเป่าฟาวล์ จากมุมนี้นะครับเราจะเห็นชัดเจนนะครับว่า ทางปรินำปงซ่านั้นไม่ได้ไปทำฟาวล์ทางกรวิทย์แต่ว่าเป็นท่าวิ่งของเขานะครับแต่ในมุมผู้ตัดสินเนี่ยอาจจะเป็นมุมอับ

มัดอุสมานมูซาและปนัดกิติพานุวงศ์สองผู้เล่นนะครับในชุดชิงแชมป์อาเซียนนะครับก่อนจะ ตัดตัวเหลือ สิบสี่ คนในชุดสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่น ยี่สิบ ปีที่ไทยเป็นเจ้าภาพวันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ ส่วนฟุตซอลชายหาดฟุตบอลชายหาดขออภัยนะครับ
ในข้างอินดอร์สเตดียมหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ทีมชาติไทยชุดสีขาวประเดิมเกมแรกเอาชนะมาเลเซียไปเจ็ดต่อห้า
จากมณัฐมัดต่อฮาแล้วก็โชคดีคะเนเร็วเหมาคนเดียวนะครับ
คนละสองประตูอีกสามลูกได้จากทางจุนวันปิ่นแก้วศักดาจำปาทอง
แล้วก็สุริยาบริเดชผู้สาประตูนะครับยิงได้ด้วย
ในเวลาสี่โมงครึ่งใครสนใจก็ไปติดตามเชียร์กันได้นะครับ
ไม่มีการเก็บค่าบัตรนะครับยืนดูเพื่อให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยครับ